ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนตกอกตกใจกันหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคู่ของมัมพลอยและโต้งทูพี
จำได้ไหมก่อนหน้านี้อยู่มัมพลอยก็ลุกขึ้นมาโพสต์สตอรี่กลางดึก
ข้อความก็เป็นทำนองตัดเพาะบอกว่าพลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิด
รู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิ์ง่วง
อันนี้แอบงงนะ หลายคนงงเหมือนเชอรี่เลยว่า
เกิดอะไรขึ้นกับความรักระหว่างหนุ่มโต้งกับมัมพลอยหรือเปล่า
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางหนุ่มโต้งเนี่ยเขาเดินทางมาร่วมงานเปิดตัวบริษัท
มานั่งแท่นถือหุ้นผู้บริหารรายใหญ่และกรรมการบริษัท
หลังจากนั้นค่ะหนุ่มโต้งก็ได้ออกมาเปิดใจ
พร้อมกับเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างหนุ่มโต้งกับมัมพลอยให้เราฟังเนาะ
ว่าตอนนี้ยังแฮปปี้ดีอยู่

โต้งเนี่ยเขาลงภาพอวยพรวันเกิด
แล้วหลังจากที่มัมพลอยเนี่ยโพสต์สตอรี่แบบนั้น
หนุ่มโต้งก็ลบโพสต์นั้นไปเลย
ซึ่งล่าสุดนะคะหนุ่มโต้งเองก็บอกว่า
ตอนนี้สถานะคือแฮปปี้ดี
ส่วนเรื่องราวที่มัมพลอยโพสต์สตอรี่รัวในตอนนั้นเนี่ย
เป็นเพราะว่าน้อยใจหนุ่มโต้งจ้ะ
ที่ปาร์ตี้แล้วก็เจ็ตแล็กอยู่
ซึ่งตอนนี้เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนของขวัญวันเกิดมัมพลอยหนุ่มโต้งบอก

ตัวเครื่องบินไปอเมริกาจ้า

คือง่วงกันครับง่วงกันเจ็ตแหลก

จริงไม่ได้มีเราก็ไปทานข้าวอะไรกัน

เขาก็บอกว่าเขาก็ค่อนข้างโตแล้วไม่ได้อยากได้อะไร
ก็เลยก็เลยเหมือนซื้อเป็นตัวเครื่องบินเป็นของ

จริงก็แบบไม่อยากให้เขารู้สึกแบบอึดอัด

ก็เออ ยอมได้ก็ยอม พยายามพยายามรีบนอนก็ขอโทษซึ่งกันและกัน
เข้านอนไวเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี